ส่วนเรื่องนี้ไปดูการทำงานของทีมกู้ภัยกันหน่อยค่ะกู้ภัยนี่ก็ช่วยได้ทุกอย่างจริงๆนะคะฮะ
แม้แต่เครื่องมือทำมาหากินของพี่รายเดอร์ท่านนี้คือรายเดอร์เนี่ย
เครื่องมือทำมาหากินก็คือมอเตอร์ไซค์หนึ่งแล้วก็โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่ง
ขาดไม่ได้ อันนี้ทำไมอะ ขาดไม่ได้ อันนี้มันตกลงไปในท่อคุณณัฐพงศ์
แล้วท่อนี่มันก็แบบคือท่อแบบท่ออย่างดีมันแน่นมาก แน่นหนา
แน่นหนามากจริงๆกู้ภัยจะทำยังไงนะคะทั้งงัดทั้งแงะทั้งตอกทั้งทุบ
จะเปิดตะแกรงฝาท่อออกมาเพื่อที่จะเอามือถือให้กับรายเดอร์คนนี้
อยู่ที่คลองบางพูดนะคะคุณภาสกรนะคะเป็นเจ้าของมือถือนะคะ
มันยึดแน่นมากค่ะท่อฝาท่อนี้นะคะก็ใช้ทั้งแฉลงเครื่องทุ่นแรงต่าง
กว่าหนึ่งชั่วโมงอะค่ะถึงจะเปิดฝาท่อออกมาได้
เฉพาะเปิดฝาหนึ่ง ชั่วโมง ครับ หนึ่งชั่วโมงคือโทรศัพท์เนี่ยอยู่ในน้ำนะ แล้วน้ำเนี่ยก็สูงด้วย
แล้วไหลผ่านตลอดเปิดฝาท่อมาได้กู้ภัยก็ต้องลงไปงมหาโทรศัพท์มือถือให้อีก
ก็ต้องลุ้นอีกต่อหนึ่งถ้าได้แล้วโทรศัพท์จะยังดีอยู่ไหม
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งคุณผู้ชมคะ ได้ไหมนี่ไง โอ้โหแล้วเครื่องมันยังเปิดอยู่ด้วยอะ
หน้าจอยังเปิดอยู่เลยอะ กัน น้ำอย่างดีใช้งานได้ตามปกติค่ะ โอ้โ ห

คุณพัศกรบอกว่าเพิ่งซื้อมาปีเดียวเองสี่หมื่น
แล้วเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องมือทำมาหากินชิ้นสำคัญด้วย
อันนี้ต้องแหมปรบมือให้กับพี่กู้ภัยเลยนะคะ
จอดรถครับแล้วเอาโทรศัพท์วางไว้บนเบาะพี่แล้วมันเคสมันลื่นมันก็ร่วงลงไปเลยครับ ไอโฟน สิบสอง สิบสอง ครับพี่ ซื้อมา ซื้อมานานยัง
กว่าแล้วครับเสียดาย ซื้อมาสี่หมื่น ราคาอะไรอะตอนนั้น
ขอบคุณทุกคนเลยพี่ที่มาช่วยเหลือผมนะครับขอบคุณมากครับถ้ามีพวกพี่ผมก็ไม่ได้คืนนะพี่มันเปิดไม่ได้จริง ขอบคุณมาก โอเค
ครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ โอ้โห ค่ะ จบด้วยรอยยิ้มนะคะ กู้ภัยเก่งจริงๆค่ะ อือ หือ ครับ เครื่องมือทำหากินซะด้วย